ทุกเหตุอาทยากรรมมีเบาะแสครับอันนี้ตำราเขาว่าไว้
จำได้ไหมครับที่ผมเล่าไปวันก่อนที่จะเข้าไปตัดอ้อยในไร่อ้อยแล้วไปเจอโครงกระดูกอะ นะฮะ ค่ะ
ที่นครนายกอะ คุณผู้ชมครับล่าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ปราจีนบุรีนะครับ
พื้นที่ติดต่อกันเชื่อว่ากระดูกที่เจอเนี่ยนะฮะ เป็นพี่สาวของเธอนะครับ
หายไปตั้งแต่กลางปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
ล่าสุดเธอไปพบว่าบ้านร้างของพี่สาวมีรอยเผาด้วย มันน่าจะเชื่อมโยงกับกระดูกที่นี่หรือเปล่า
ปปาจีนบุรีกันก่อนครับคุณผู้ชมครับนางรำพึงนวะเย็นอายุสามสิบแปดปี
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยตรวจสอบที่บ้านร้างในตะบนบ้านพระ
ซึ่งเคยเป็นบ้านของพี่สาวของเธอที่หายตัวไปกว่าหกเดือนแล้ว
เนื่องจากเธอเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามันน่าจะมีหลักฐานที่เชื่อมโยง
กับกรณีพบโครงกระดูกมนุษย์ในไร่อ้อยที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
เมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพปากพลีครับเข้าตรวจสอบบ้านร้างหลังนี้
ซึ่งมีลักษณะเป็นบ้านยกพื้นมีโรงเลี้ยงสัตว์เก่าติดกับห้องน้ำ

แล้วก็ม้วนผ้าสีดำเป็นลักษณะตาข่ายเล็ก
ซึ่งไปตรงกับเศษผ้าและกระสอบข้าวเปลือกที่พบโครงกระดูกที่ปากพลีฮะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับในห้องน้ำไปพบร่องรอยเผาไหม้ครับคุณผู้ชมครับ

ลักษณะคล้ายกับเศษปูนในจุดที่พบกระดูก
เรื่องต้นครับชุดสืบสวนจึงคาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน
จึงประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เข้ามาเก็บวัตถุพยานต่างเพื่อตรวจหาความเชื่อมโยง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะมันไปคล้ายกับที่เจอ
นี่คือมาคนที่ปราจินบุรีนะฮะ
มันไปคล้ายกับโครงกระดูกนะครับที่เจอที่นครนายกฮะ อ๋อ
ขณะที่นางรำพึงเชื่อว่าโครงกระดูกที่พบในไร้อ้อยที่ปากพลีเนี่ย

เนื่องจากลักษณะฟันเนี่ยคล้ายกับพี่สาวเป็นอย่างมาก
โดยปกติพี่สาวจะอยู่กินกับสามีที่บ้านหลังนี้มากว่าห้าปีแล้ว
แต่แต่ระยะหลังทะเลาะกันอย่างรุนแรงครับ
จนพี่สาวเนี่ยหนีไปอยู่บ้านเพื่อนที่นนทบุรี
จนมาวันที่ห้ากรกฎาคมปีที่แล้วครับ
ได้รับการติดต่อจากเพื่อนของพี่สาวที่พักอาศัยด้วย
สอบถามว่า พี่สาวกลับบ้านหรือเปล่า
โดยพี่สาวบอกกับเพื่อนนะนะคนที่โทรมาบอกว่า
สามีโทรมาบอกว่าจะไปรับที่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
นี่คือกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ
แต่หลังจากนั้นก็ติดต่อพี่สาวไม่ได้อีกเลย
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองนนทบุรี
หลังจากพี่สาวหายไปนานกว่าหกเดือน
ครอบครัวก็ได้รับคำแนะนำจากผู้เท่าผู้แก่แถวบ้าน
บอกว่าไปทำบุญเถอะ ไปทำบุญบังสุกุล
เป็นบังสุกุลตายให้พี่สาว
จนกระทั่งมีคนไปพบโครงกระดูกในไร่อ้อย
เธอจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านร้างของพี่สาวครับ
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยมั่นใจแล้วก็ พอมาเจอตรงนี้เจอโครงก็มั่นใจตรงที่ว่าฟันเขามันเหยินนะคะก็เจอกระสอบกระสอบข้าวเปลือกค่ะแล้วก็ผ้าดำ แล้วก็เบาะที่นั่ง คือ เจอคือมันตรงหลายอย่าง ด้านนางเจียนแซมต่างศรีอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นแม่ของผู้สูญหายเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
มันแปลกลองฟังดูนะสองเดือนที่บอกที่ผ่านมา
แม่เล่าบอกว่า ฝันว่าลูกสาวที่หายเนี่ยมาเคาะประตูบ้านครับ
มาร้องเรียกแม่ บอกว่าแม่หนูพูดไม่ได้
เขามัดปากมัดมือมัดแขนไว้
อันนี้ยังแปลกไม่พอครับที่แปลกก็คือ แม่เนี่ยไปสอบถามญาติญาติ จนรู้ว่ามีคนฝันแบบแม่ห้าคนครับคุณผู้ชมฮะ
ก็เลยมั่นใจและคิดว่าลูกสาวเนี่ยต้องพยายามมาบอกอะไรสักอย่างแน่ครับ
โทรเรียกว่าแม่ หนูมาแล้วนะ อ้าวมึงไปอยู่ที่ไหนมา ก็บอกว่าเขาเขาพูดไม่ได้
มือมัดแขนไว้ แล้วแม่อยากรู้แม่ไปถามยายรักดู แล้วแม่จะรู้ ว่าอย่างนี้ก็อยากให้เขารับ
ทำไปอย่างนี้ทำเพราะอะไร
อยากให้เขารู้ว่าตัวเขาว่าเขาทำเพื่ออะไร
ทำไมไม่คุยกันให้มันดี
จะเลิกกันหรือจะอะไรกันก็คุยกันดีก็ได้
ไม่ต้องมาฆ่ามาแกล้งกันแบบนี้
คนรักกันผูกพันกันตายจากกันแบบเห็นเนี่ย

คนรักกันผูกพันกันตายแบบไม่รู้ไปตายที่ไหน
ถ้าสมมุติว่าเขาตายไปแล้วเนี่ยนะ มันเจ็บปวดครับ
เบื้องต้นครับชุดสืบสวนสพปากพลีนะครับ
เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วจะไปเปรียบเทียบกับโครงกระดูก
ที่นครนายกจะได้ตรวจสอบหลักฐานที่พบในบ้านร้างด้วย
แล้วจากนั้นเดี๋ยวจะเรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบถามเพิ่มเติมต่อไปครับ
อันนี้ก็แคบเข้ามาเหลือเกินแล้วนะฮะอันนี้ตามอยู่เหมือนกันครับ